ท่านหนึ่งก็ป่วยนะคะแต่ว่าก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยละกัน
อกตกใจเหมือนกันเพราะว่าหามส่งโรงพยาบาลปากช่องกลางกองละครเลยนะคะ
คือไปถ่ายละครอยู่ พี่นกฉัตรชัยค่ะ พี่นก
นี่แหละค่ะก็ไปในป่าในเขาแต่ว่าอยู่ก็มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงค่ะ
แพทย์บอกว่ามีอาการไส้ติ่งอักเสบอย่าง รุนแรง ต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนนะคะ โอ้โ ฮ
แล้วก็ล่าสุดค่ะพี่นกสินใจภรรยาเขาก็มาอัปเดตอาการให้ได้ฟังกันด้วย
หลังจากที่พี่นกชายผ่าตัดว่าอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ
แล้วก็ยังกลับไปลุยถ่ายละครเป็นที่เรียบร้อยอีก

พร้อมกับบอกเลยว่าหากพี่นกชายไม่ตัดสินใจผ่าตัดนะตอนนั้น
อาจจะเสี่ยงไส้ติ่งแตกเลยทีเดียวค่ะ
น่ากลัวมากไปฟังเลยค่ะ

ถ่ายละครหมอกล้องก็อ้าวกินยาฆ่าเชื้อพี่กิน
กินนี่อะไรอย่างนี้ก็จนแบบสักสายเขาก็บอกเฮ้ยไม่ไหวมันเจ็บมากอะไรอย่างนี้

เขาก็กลับบ้านแล้วก็พักอยู่แค่สี่ห้าวันก็

ถ้าไม่ปวดตอนนั้นรอจนถึงหรือรอจนถึงเย็นอะไรอย่างนี้นกว่าก็มีคงมีแตก